เจ้าตัวนี้ก็แปลกมันคืออึงอ่างด่าง
อยู่ดีมันก็กระโดดเข้ามาเหมือนจะมาให้โชค
รวบรวมความประหลาดแปลกแตกต่างของบรรดาสัตว์
เอามาไว้ในรายการของเราวันนี้หมดแล้วค่ะ

คุณดูอันนี้แปลกจริง

ดังชัดเจนคือปกติอึงอ่างมันลายอยู่แล้ว

ใช่ไหมคืออึ่งอ่างมันมีลายของตัวมันอยู่แล้วแหละ
แต่นี่คืออึงอ่างด่าง
มันแปลกเนอะสีมันมันเป็นสีเหมือนดำ
อมแบบเขียวไหมแล้วก็ผิวตัดกับสีเผือกใช่ไหม

มันเป็นสีขาวดำว่าง่ายหรือขาวอมชมพูดำปนกัน
กระโดดหนีฝนเข้ามาอยู่ในบ้านของป้าสะท้อน

บ้านป้าสะท้อนเนี่ยบ้านเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์อยู่ที่ตำบลซับเปิบ
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ของแปลกเข้าบ้านช่วงทางโค้งก่อนออกรางวัลแบบนี้

ธูปเทียนต้องมาแล้วอธิษฐานกันไปเลยแล้วกัน
พากันจับอึ่งอ่างมาดูซิ
พลิกขวาพลิกซ้ายสิจ๊ะพลิกขวาสิจ๊ะ
มองหาคุณป้าคนนึงก็วิเคราะห์ไปแบบนึง
ส่วนคุณป้าอีกคนนึงก็วิเคราะห์ไปอีกแบบนึงจริง
เธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่าล่ะบีหนึ่ง เออ

ได้เวลาไปแผงลอตเตอรี่กัน
แล้วมีกินบ้างคุยกัน

บ่อยนะ

โอ้โหนี่หนักเลย

กันฟังแบบสนุกสนานขำ

คืออยากให้วันนี้เล่าเรื่องความเชื่อต่างเกี่ยวกับโชคลาภ

อยากจะให้คุณผู้ชมมีความสุขวันนี้เราดูกันไปแล้วแบบหัวเราะกัน